ว่าตกลงแล้วคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่

แล้วก็เอามาเผยแพร่ในโซเชียลบอกว่าครูเนี่ยคือใช้ไม้ตีเด็กเนี่ยนะ
เป็นไม้งามไม้งามลูกเสือ ค่ะ อ่าไม้ทีเขียนแบบนี่เป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะกูเตรียมป้องกันตัวก่อน
นี่ฮะ จากนี่ไม้งามที่ใช้เรียนลูกเสือฮะ โอ้โหดูความยาวของไม้ค่ะ
ฟาดเข้าไปนะฮะแล้วก็เดินไปหน้าห้องไปหยิบไม้ทีไม้ทีที่ใช้เขียนแบบอีกนะครับ
เอามาตีเด็กนะครับทุกผู้ชมครับก็พอเผยแพร่ไปคลิปนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เสียงตีเนี่ย ดังลั่นมาถึงมือถือของน้องที่ถ่ายคลิปเอาไว้ข้างหลังห้องตรงนี้นะครับ
เราสอบถามไปยังผู้โพสต์คลิปแล้วนะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นรุ่นพี่ของนักเรียนที่ถูกตี
โดยรุ่นพี่คนนี้บอกว่าวันเกิดเหตุคือวันสอบกลางภาค
วันสุดท้าย สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พอนักเรียนสอบเสร็จเนี่ย
ก็แสดงความดีใจว่าเออสอบเสร็จ

จากนั้นครูคนนี้เดินเข้ามาในห้อง
ก็เห็นว่านักเรียนเนี่ยส่งเสียงดังกัน
ก็ถามว่าใครส่งเสียงดัง
แต่เงียบกริบกันทั้งห้องไม่มีใครบอก
ครูก็เลยเอาไม้งามลูกเสือเนี่ย
ฟาดนักเรียนแล้วก็เดินไปหยิบไม้ที

ความยาวก็ประมาณเมตรกว่า

คือเด็กที่ถูกตีเนี่ยเรียกว่าเจ็บช้ำเขียวอะ
ผู้โพสต์บอกว่าตัวเขาก็เป็นสิทธิ์เก่าของเรียนที่นี่นะครับ
ส่วนครูที่ตีเด็กเขาก็เคยเรียนด้วย

ยาวประมาณเมตรยี่สิบนะครับ

ในครั้งนี้ต้องลงโทษเด็กรุนแรงขนาดนี้
แต่ภาพที่เห็นเนี่ยถือว่า

ครูฟาดแรงขนาดไหนครับ ไม่ได้บอกนะครับ แต่ก็ตามตามในคลิปเลยครับ ตอนที่เราเรียนเนี่ยครับ เราเราเคยโดนครูคนนี้ตีไหมครับ

เราถามท่านผู้ในการโรงเรียนแล้วนะครับ
โรงเรียนที่มีคลิปโรงเรียนนี้นะครับ

มาสอบถามรายละเอียดข้อเท็จจริงแล้ว
ให้ทำรายงานชี้แจงข้อเท็จจริงมาแล้ว
ทางโรงเรียนเองก็ชี้แจงไปยังกระทรวงศึกษาธิการแล้ว

คือทางตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความหรอก

หากมีใครมาแจ้งความก็จะดำเนินคดีให้นะครับ
แล้วก็สอบถามข้อที่จริงไปยังโรงเรียนแล้ว

ก็เกิดขึ้นตอนเย็นสิบแปดพฤศจิกายน
เหมือนที่เจ้าของคลิปบอกเลย

ทีนี้พอครูเขาเดินเข้ามานะครับ
แล้วก็ได้ยินเด็กเสียงเสียงดังกันก็เลย
หากผลการสอบสวนออกมาพบว่า

โทษหนักถึงขั้นไล่ออก